กลายเป็นงานศพ จะพูดถึงเรื่องอื่นไม่ได้หรอกครับก็เรื่องนี้แหละครับเพราะว่ามันโหดร้ายเกินไปไอ้นี่เนี่ยไอ้เก่งเนี่ยนรกส่งมาเกิด มัน ไม่ใช่มันไม่ใช่คนครับมันเป็นนรกเลย คือเรื่องราวต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินกันมาแล้วคุณมิ้นครับ เอ่อไอืม อ๋อนี่ ค่ะอืม อ้เก่งนะ กับน้องปอน้อง ปอเนี่ยเขาเรียกว่าหมอปอ ก็คือตาม ธรรมเนียมของคนที่ต่างจังหวัดเนี่ยแหละครับก็จะเรียกเจ้าค่ะ หมอ ปอ
ที่ที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขนี่แหละครับให้เกียรติว่าเป็นหมอนะครับหมอปอเนี่ยกับไอ้เก่งเนี่ยมีแผนการที่จะแต่งงานกันเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ชุมพรนะฮะก็ปรากฏว่างานแต่งงานจะจัดเอาวันที่๒๕ธันวาก่อนหน้านั้นก็สองคนนี้ทั้งชายและหญิงคู่นี้ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กรู้จักมาตั้งแต่ปฐมมัธยมนะฮะ

นะ ก็โตมาด้วยกันก็เลี้ยงดูนะฮะจนกระทั่งเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำงานในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้กฟผ ถามว่าเข้าง่ายไหม สวัสดิการดี นะ ค่ะ ไม่ง่ายนะกฟผก็ยากอยู่นะ อืม ใช่ก็เป็นถือว่าเป็นข้าราชการใช่ไหมคะ ครับ ส่วนน้องปอเองเนี่ยก็ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เกี่ยวข้องกับเรื่องหมอ เรื่อง ทันตกรรมนะ ทั้งคู่อืม ค่ะเป็น เจ้าหน้าที่ทันตกรรม

ก็เพราะว่ามันมีบุคคลที่สาม คือเรื่องพวกนี้มันแน่นอนล่ะครับ มันพลาดไม่ได้มันต้องมีบุคคลที่สามคือพออยู่ไปนานๆเนี่ยความรักมันอาจจะเป็นยังไงคุณมิ้น จืดจาง ใช่ไหมอาจจะเบื่อกัน นะ ก็พอไปทำงานที่การไฟฟ้าก็ไปเจอหญิงคนใหม่ ไปเค่ะ จืดจาง อาจจะเบื่อ กัน อืม เออ เ ด็ก ๆ สาว ๆ จอกิ๊ก นะ คืออายุมันก็ไม่ได้ว่าต่าง
กันเยอะนะเท่าที่ดูเนี่ยกิ๊กยี่สิบสามตัวน้องปอนี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะตัวไอ้เก่งเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไล่ๆกันคือเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่น่าเชื่อเลยที่จะเกิดขึ้นเลย เพราะว่าดูแล้วมันอำมหิตเลือดเย็นมากครับว่ามันทำได้ยังไงกับคนผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิ เวลาที่มันฆ่าเนี่ยมันมองตาเขามันมองหน้ามองตาเขามันยิงลงไปได้ยังไง นั่นน่ะสิครับ ได้คิดไหม
ผมถึงบอกว่าไอ้นี่มันนรกส่งมาเกิดชัดเลยฮะมันไม่ใช่คนหรอกครับ
นะครับ ไอ้เก่ง ก็นั่งรถเนี่ยของกิ๊กให้กิ๊กไปส่งนะ
เรียกกิ๊กแล้วกันนะก็คือกิ๊กจริงอะนะ
กิ๊กก็ขับรถมาส่งมาส่งที่ไหนก็มาส่งที่บ้านพัก
ของน้องปอซึ่งเป็นบ้านพักในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
เมื่อเข้าไปเนี่ยก็เกิดความคิดว่าก่อนที่จะไปเนี่ย
คุณมิ้นก็ไปนั่งซื้ออาหารคือไปแล้วล่ะ
ไปรอบนึงแล้ว ไปรอบนึงแล้วแล้วเกิดความรู้สึกว่า
คิดก่อนมันอาจจะไม่ปลอดคนดี
เพราะไปตอนนั้นมันตอนสองทุ่มคนยังพลุกพล่านอยู่ คนยังคนยังพลุกพล่านอยู่
ก็กลับไปกับกิ๊กนั่งรถไปนะไปนั่งกินอาหารกันริมเขื่อน
กินอาหารกินไปคุยกันปรึกษากันนะฮะ
กลับมาอีกทีตอนประมาณเที่ยงคืนค่ะอ่าเริ่มดึกสงัดแล้วเริ่มดึกนะฮะ
พอเริ่มดึกคนมันก็น้อยแถวบ้านนอกนั่นแต่ชุมพรมันจะมีคน
ดึก เงียบทุกคนก็หลับปิดบ้านกันหมด ต่างอำเภอด้วย อ่า
ไอ้นี่มันรู้เพราะว่าบริเวณบ้านพักเนี่ยน้องปอก็คือแฟนมัน

เสร็จแล้วมันก็เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็ปีนเข้าหน้าต่าง
คือปีนเข้าหน้าต่างเสร็จน้องปอเนี่ยนอนอยู่ชั้นสองใช่ไหม

ต้องนอนชั้นสองนะฮะระหว่างนั้นเปิดทีวีอยู่
ก็ปรากฏว่ามันก็คงจะเข้าไปค้นหาทรัพย์สิน
ถามว่าไอ้ทรัพย์สินที่มันว่าเนี่ยมันคืออะไร

เพราะว่าอย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยผมต้องสรุปข่าวให้ฟัง
เพราะว่าแรกพูดไปก็มีข่าวทางนู้นทางนี้
คือพ่อแม่ของน้องปอเนี่ยเขาก็บอกว่า
เขาเลี้ยงดูมันให้เงินส่งเสียมันเสียด้วยซ้ำ
มันเรียนมันไม่มีเงินไอ้เก่งเนี่ยมันไม่มีเงิน
ครอบครัวฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
วันนี้ พ่อ ของไอ้เก่งมาจากบุรีรำ
มันบอกว่ามันเป็นคนส่งเสียเองอ้อมเป็นคนส่งเสียเองนะ
ส่งเสียแล้วก็ไอ้เก่งเนี่ยเมื่อเข้าไปทำงานการไฟฟ้า
ก็อย่างว่าล่ะครับพอเข้าการไฟฟ้าเขาก็มีสวัสดิการให้

ไอ้เก่งทำงานไปไม่กี่ปีก็สามารถกู้เงินสวัสดิการได้ถึงหกแสนบาท
เงินกู้สวัสดิการหกแสนนะฮะ
ไปกู้ธนาคารออมสินอีกสี่แสนถ้าเป็นเงินล้านหนึ่ง
ทางฝั่งพ่อแม่ของน้องปอบอกไม่ใช่
เงินเนี่ยสินสอดทองมั่นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยฝ่ายหญิงเขาออกให้มัน
ของบ้านเขาหมดเลย ของบ้านเขาหมดนะฮะทอง สิบ บาทนะฮะ อืมทุก อย่าง
เงินนะฮะสี่แสน เพิ่งกดออกมา เพิ่งกดออกมาสดร้อนเลยด้วย
แล้วก็ยังมีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยซึ่งสมุดหาไม่เจอใช่ไหม อ่า ค่ะ
แสน เงินจำนวนที่ว่าเนี่ยสินสอดกลายเป็นสื่อที่นำความตายมาให้
คือไอ้เก่งเนี่ยมันคงมองแล้วล่ะนะอยากจะไปอยู่กินอยากจะไปอยู่กับกิ๊ก
เพราะไอ้นี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคนหูเบาเป็นคนหัวอ่อน
พอเป็นคนหูเบาหัวอ่อนมันไปรักไปชอบกับยายกิ๊ก
ก็อยู่ประมาณปีหนึ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็คงจะมีอะไรกัน
น้องปอเขารู้นะ เขาจับได้คาห้องเลย
จับได้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องไม่ยอม นะ ไม่ยอมหรอก
แต่น้องปอเนี่ยถือว่าเอ้าให้อภัย
เพราะไอ้นี่มันก็รับปากว่ามันจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เพราะรู้เห็นหน้ามันมาตั้งแต่เด็กไอ้เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญ

แต่นี่คือโตมาด้วย กัน โตมาด้วยกันฮะ

เล่าให้พ่อแม่ น้องปอก็ไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง
อึดอัดใจว่าเนี่ยเขาไปมีผู้หญิงคนใหม่นะ
แต่ก็คุยกันแล้วเขารับปากว่าเขาจะเลิก

ซ้ำร้ายเนี่ยกิ๊กเนี่ยเป็นคนพาไอ้เก่งเนี่ย
เข้ามาถึงบริเวณคือให้กิ๊กมาส่ง
คือขับรถมาส่งถึงหน้าบ้านพัก
เออ แล้วนอกจากมาส่งแล้วยังไงอีก
รับกลับ ชวนกันไปทิ้งของกลางซึ่งคืออาวุธปืน
มากกว่านั้นอีกเป็นคนหาอาวุธปืนให้ด้วย

เพราะถ้า ฆ่า ก็ไม่ต้องแต่งงาน ไหวเห รอคะ

แล้วก็ไอ้เงินสินสอดเนี่ยก็เอามาซะ
นะไม่ต้องคือความแค้นเนี่ยนะฮะ
คือน้องปอเนี่ยก็คงจะเป็นผู้หญิง
ก็โดยเหมือนกันทั่วไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อมีแฟนแล้วมีแฟนไปดันมีผู้หญิงคนอื่น

ถ้ารักกันแล้วก็จะทำอะไรจะไปยุ่งกับใครปล่อยไปเลย

เรื่องนี้มันมาจบขมวดเข้าตรงที่
ไอ้นี่มันคิดโหดร้ายมากฮะ

ถ้าเข้าไปแล้วไม่ไต่ตองนะ

ก็พูดง่ายว่าบุกลุกไปในยามวิการ

คือเข้าไปลื้อทรัพย์สินนะ

ฝ่ายหญิงเนี่ยคงจะเก็บสินสอดไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง
อาจจะคงอาจจะพอรู้นิสัยกันว่าคงเก็บไว้ใกล้ตัว
ไว้ที่นู่นเก็บไว้ที่นี่เก็บไว้นี่หรือเปล่า
ก็ไปลื้อไปค้นก็ตกเหมาะไปว่า
น้องปอเนี่ยได้ยินเสียงก็ตื่นขึ้นมา

ไอ้เก่งก็ตกใจว่าเอ๊ะผู้หญิงขึ้นมาเพราะว่า
ถ้ามันโผล่ขึ้นไปตอนนั้นก็คงไม่ดี
แต่จริงนี่คือข่าว
อันนี้คือประเด็นที่เขาในข่าว เขียนกัน ซึ่งผม ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ นี่คือ รายงานที่ข่าวเรา รายงานกันเหรอคะ อะคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนเราได้รับทราบข้อมูลจากรายงานข่าวกระแสหลักไปแล้ว

แล้วรายงานจากฝั่งคุณชูวิทย์เป็นเรื่องราวแบบไหนสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับส

คุณชูวิทย์บอกว่าคุณชูวิทย์ไม่เชื่อเรื่องที่สื่อกระแสหลักเล่าออกมาว่าอะ
ผู้ชายมีกิ๊กอยากจะเลิกกับผู้หญิง
แต่ก็อยากได้เงินเข้าไปค้นเงินในห้องผู้หญิง
มาเจอตกใจเอาปืนยิงเสียชีวิต

โอกาสอย่างนี้เป็นไปไม่ได้
ผมเชื่อโดยส่วนตัวจากประสบการณ์ของผมนะ
ที่โดยปกติตำรวจก็จะพาตัวไปหาแผนทำแผนประกอบ
เข้าไปที่สถานที่เกิดเหตุทำยังไงเดินเข้ายังไงนะ
ไอ้เก่งก็ทำตามว่ามันทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มันยิงอย่างนี้
พอขึ้นศาลมันปฏิเสธ

ทำได้สิครับมันทำอยู่กันประจำแล้วครับ

ไอ้เก่งบอกว่าปืนยังหาไม่เจอผมก็ไม่ได้ทำนะฮะ

ไอ้ปืนยังหาไม่เจอ
แต่ว่ามีพยานหลักฐานประกอบอย่างอื่น

ผมดูเลยว่างานนี้มีคนจ้าง นะ คนจ้างครับและคนจ้างเนี่ย ก็ไม่ใช่ใครคนอื่น ถูกต้องครับ นะ จ้างเลยเหรอคะ กิ๊กเหรอ แต่ ตำรวจปล่อยตัวกิ๊กนะแถมกันเป็นพยานด้วยนะคุณชูวิทย์ นะครับกิ๊กฮะ สมมุติละกันว่าสาวคนนี้ชื่อกิ๊ก นะ กิ๊ก เป็นผู้จ้างวานฮะ เป็นผู้จ้างวาน นะ ใคร
ไอ้เก่งนะกล่อมไอ้เก่งไอ้เก่งเก่งนี่โอ้ยมันมาทำลายความรักเราหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดความแค้น
จ้างไอ้เก่งไอ้เก่งพกปืนเข้าไปปีนเข้าไปในบ้านของน้องปอ
ดึก ปีนเข้าไปทางหน้าต่างและขึ้นไป นะฮะ
เห็นน้องปอนอนอยู่
ก็เอาปืนซัดเข้าไปเลยที่กลางอก
เสร็จมันก็เดินลงออกมา

เดินกลับไปขึ้นรถที่กิ๊กรออยู่

มันดูแล้วจะเป็นจริงมากกว่า

มันไม่ได้ฆ่ากันแบบเป็นหมูเป็นหมา
เมื่อมันฆ่าแล้วเอาปืนแล้ววิ่งขึ้นมาขึ้นรถเนี่ย

ถ้าไม่ได้เจตนาพาไอ้เก่งไปเนี่ย

พี่ทำไมวิ่งเข้ามาหน้าตาตื่นอย่างนี้หรือว่า

กิ๊กเหมือนกับถูกไอ้เก่งบังคับให้นั่งไปด้วยพาไปส่ง

เวลาที่ฟังแล้วเนี่ยในเรื่องนี้มันต้องวิเคราะห์นะ
และการวิเคราะห์มันต้องมีเหตุผลรองรับ
คำถามง่ายที่ผมบอกถ้าไม่ตั้งใจฆ่าเขา

คืออาวุธเนี่ยจัดหามาโดยกิ๊ก
ปืนเป็นปืนลูกซอง

ปืนลูกซองสั้นนะฮะ
ยัดเข้าไปนี่ก็โป้งไปเลยสี่นัด
เป็นดาวกระจายปืนลูกซองสั้นเนี่ย
กิ๊กนะฮะกิ๊กบอกไอ้เก่ง
ไอ้เก่งเอาปืนเข้าไปไปฆ่า

กลางคืนไปไปยังไงครับ

บุกลุกยามวิการมียานพาหนะ
มียานพานะมีเวลากลางคืน

อาวุธเนี่ยเมื่อพกเข้าไปแล้ว
แล้วก็ยิงแล้วก็ทำเป็นลื้อค้นหาทรัพย์สินอะไร

ไอ้เก่งเนี่ยทำงานการไฟฟ้า
ทำงานการไฟฟ้านี่สวัสดิการดีจะตาย

มันมีหลักฐานเรื่องนี้มันไม่ยากหรอกครับ
เพราะว่าคนจะแต่งงานมันก็ไปกู้เงิน

มันไปกู้ธนาคารออมทรัพย์อีกสี่แสน
รวมแล้วไอ้เก่งเนี่ยกู้ไปล้านหนึ่ง
เงินล้านหนึ่งเนี่ยมันกู้มา
ส่วนเงินอื่นเนี่ยเอาละเราไม่ทราบ
แต่ถามว่าไอ้เก่งในวันนี้มันมีสถานะเป็นยังไง
มันมีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นการไฟฟ้า

เพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดิการมันต้องดีอยู่แล้ว
เขามีสวัสดิการให้มันกู้ให้หยิบยืมเป็นเงินสวัสดิการต่างนานา
คือสถานะทางสังคมมันดีขึ้นแล้ว
มันไม่ใช่คนเดิมแล้วนะฮะ
เก่งเนี่ยเอาปืนคือหลักการคือปืน

นี่คือไฮไลท์ครับเพราะปืนนะฮะ
ปืนหาไม่เจอครับเพราะไอ้เก่งมันไม่พูดความจริง
เก่งมันโยนไปที่ไหนมันบอกตำรวจไปโยนอยู่ที่นู่น
ตำรวจก็ไปหาเอานักดำน้ำประดาน้ำไปดำไม่เจอ

ไม่มีใครรู้ครับแต่เรื่องนี้ รู้อยู่อย่าง ว่าไอ้เก่งเนี่ย
มันมีเจตนาจะปฏิเสธเพราะอะไรครับ
แต่แรกเนี่ยมันโพสต์เฟซบุ๊คหรือเปล่า
ใช่โพสต์เฟซบุ๊คบอกเลยว่าไม่ได้ทำไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เป็นคนทำ
มาถามตอนนี้เลยนะจิตใจโอ้โหไม่ไหว
และที่สำคัญคือตอนที่มันลงเนี่ยมันก็แกล้งตอนที่ฆ่าเขาตายแล้วนะ
มันแกล้งโทรศัพท์เข้าไปหาในมือถือของน้องปอ
เวลาตำรวจโทรมามันก็บอกมันไม่รู้เรื่อง
แล้วถามว่าเวลาที่มันน้องปอเนี่ยมีเหตุมันไปดูเนี่ย
แทนที่มันจะไปดูศพไปช่วยอะไรเขานู่นมันไปให้การกับตำรวจ
บอกมันไม่รู้เรื่องนะส่งข้อความส่งไปให้ที่มือมือถือผู้หญิงบอก
ขอโทษนะเพิ่งตื่นทั้งที่เวลาเที่ยงคืนมันฆ่าไปแล้ว
ผมต้องบอกว่าเรื่องนี้ไอ้เก่งเนี่ยมันไม่ธรรมดา
ผมบอกว่านรกส่งมาเกิดเนี่ยไม่ผิดหรอกครับ ท่านผู้ชมนะฮะ
นี้เนี่ยมันยังมีเจตนาปิดบังความจริงนะฮะ
มันฆ่าเขาแล้วมันฆ่าน้องปอไปแล้ว แล้วที่มันแต่งงานมันก็วางแผนจะแต่งงานยี่
มันฆ่าก่อนห้าวันห้าหกวันเนี่ยนะทีนี้ลูกปืนลูกซองตรงนี้คือ
หลักฐานสำคัญที่ยังหาไม่เจอทั้งตำรวจก็ต้องพูดอย่างนั้นแหละครับ
คือตำรวจเนี่ยก็ต้องพูดสไตล์ตำรวจอ๋อไม่มีปัญหาหรอกไอ้นี่หาไม่เจอนะ
หาไม่เจอเดี๋ยวก็มีหลักฐานพยานอย่างอื่น นะ แต่ ตำรวจเองก็ส่งนักประดาน้ำไปดำ อืม
หาปืนกันใหญ่เลยเพราะปืนคือหลักฐานสำคัญ ที่จะมัดตัวถูกไหมคะ
ทีนี้พอไอ้เก่งขึ้นไปที่ศาลมันบอกว่ามันถูกบังคับ
คือถ้าคุณชูวิทย์พูดอย่างนี้แปลว่ามีโอกาสหลุดเหรอคะถ้าไม่เจอปืน
คือการลงในคดีเนี่ยไอ้เก่งเนี่ยต้องโดนประหารชีวิต

ประหารชีวิตค่อนข้างจะแน่นอนฮะ

ก็ไม่ได้เป็นหลักฐานที่มันรับสารภาพ

สารจะเห็นได้ว่ามันเนี่ยมีจิตใจ

เพราะฉะนั้นโทษลงประหารชีวิตเนี่ย

ไม่มีลดหย่อนแน่นอนไม่มีลดหย่อนแน่นอนฮะ

บุคคลสำคัญคือคนนี้ครับ
ใช่ปล่อยตัวกิ๊กคนนี้ไป

ปล่อยไปเก็บปืนไปทิ้งไปทำลายทิ้งอีก

หรือเขาอาจจะไม่ได้ปล่อยจริงหรือเปล่าคุณชูวิทย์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

มันยังไม่ได้แต่งงานกันฮะมันจะไปยากเหรอ
ถูกมันก็แค่หันหลังคอนเวิร์ตใส่กัน

ไม่มีอะไรเลยแล้วถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เออแล้วถ้าเกิดไอ้เก่งหน้าตาท่าทางดีไปเจอกิ๊กสาวนะ
ก็ไปอยู่กินกับเขามันจะไปมีอะไรอะ

ไม่มีอะไรก็แค่เลิกกันมันต้องมีเบื้องหลังมากกว่านั้น
ซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
ก็คงจะเริ่มมีข่าวออกมาอยู่เรื่อย
แต่ผมบอกได้เลยครับงานนี้ไอ้เก่งไม่ได้ทำคนเดียว
คุณผู้ชมนี่เป็นเรื่องราวจากฝั่งของคุณชูวิทย์นะครับ
เป็นอีกรูปแบบของเรื่องราวหนึ่งที่

เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันต่อสำหรับกรณีนี้ด้วยนะครับ

เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
ความรุนแรงและการทำร้ายผู้หญิงเนี่ย
ฆ่าสุภาพสตรี
ยังไม่จบนะคุณมิ้นมีทั้งทำร้ายด้วย

รถแท็กซี่ไปกับลูกสาวสอง คน ใช่ ใช่
ไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับชนเข้าไป

ตัวเองผิดแท้แต่โทรศัพท์ไปบอกเพื่อน

ซี่เนี่ยมันแม่งไปจอดขวางทาง
และก็ปรากฏว่าแห่กันมา
โดยมีหนึ่งในนั้นที่ชื่อมันชื่ออะไรนะ

ชื่อทางดำอะไรดงอะไร
ดงกระสือคือฉายา

ชี้โน่นด่าโน่นด่านี่นะ
มาทำอะไรนี่มาปาดรถเพื่อนได้ยังไง

ในขณะที่โวยวายนะท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมก็คงจะดูคลิปตามผมไปด้วย อ่า
อยู่กับกู้ภัยนะเห็นไหม

เยอะนะฮะเนี่ยนายคนนี้นะฮะ
ปรากฏว่าจะไปทำร้าย

และก็ทำผู้หญิงด้วยสองคนนะ

คุยกันดี นี่เห็นไหมเขาห้าม
นะ เข้าใจทุกคน พี่ใช่ เนี่ย เออ ไหนยังขับอยู่ไหน กูไม่กลัวหรอก
พี่ใจเย็นๆค่ะ

นี่เนี่ยได้ยินเสียง

อย่าคิดว่าคนอื่น
ที่ขับรถบนถนนหลวงเนี่ย

เคยเห็นหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน

มันชื่อดำ ดงกระสือถูกเปลี่ยนฉายาไปเรียบร้อยแล้วครับดำดงกระสือ
เป็นอะไรคะ เป็นดำดงผ้าถุงฮะ เพราะมันไปทำร้ายผู้หญิงหน้าตาบวมปูด
เวลาที่ไปสารภาพหงอยเป็นแมวป่วย รู้สึกผิดรู้สึกผิดไปแล้ว
ขอโทษ มันไม่ได้ผิดจริงนะเพราะมันยังบอกว่าเอ้ยผมมากับเด็กนะ
เออแต่ปากเนี่ยเวลาที่มันทำร้ายผู้หญิงมันบอกว่าจะเอาผู้หญิงมาตบมึงเลย
ใช่บอกว่ามีผู้หญิงไม่กลัวหรอกเดี๋ยวเอาผู้หญิงมาตบด้วยก็ได้
แล้วอย่างนี้จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงบอกว่าอุ้ยมือผมไปปัด
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะต่อยผู้ชายแต่มันพลาดไปโดนผู้หญิง
ทำหลายทีด้วยนะต่อยไปห้าที หน้าตาก็บวมปูดโอ้โหหน้าน้อง
ปูดเลย แตก ด้วยเนี่ย นะเนี่ย เนี่ยเนี่ยอะนี่แหละครับ
ดงดงดงผ้าถุงทั้งหลายนะเดินมา คือนักเลงจริงเหรอ
ลูกผู้ชายเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกนะ ถ้าที่ แถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าตัวอะไร นักเลง มั้ง
นะ พูดไว้เลยครับเขาเรียกว่าหน้าตัวเมีย มันทำไม่ได้หรอกครับ ละไว้ใน
มันไม่ได้เป็นภาษาที่โหดร้ายแต่เหมาะสมกับคนที่ไม่เป็นลูกผู้ชายและทำร้ายผู้หญิง
เนี่ยน้องอายุสิบแปดเองแล้วน้องเข้าไปบังพ่อไม่ให้ทำร้ายพ่อ
พ่อฮะปกป้องพ่อมันก็ทำทั้งทั้งที่ถ้าดูคลิปต่อไปแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นภาพวงจรปิดที่เขาเอามาฉายทีหลังว่าเท็กซี่ขับอยู่ข้างหน้าเปิดไฟเรียบร้อย
ม้าตาเรือเลยครับนี่เห็นไหมแท็กซี่นั่นน่ะ
ขับมา นั่นน่ะมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ ปุ้ง เนี่ย เนี่ยแล้ว มอไซค์เนี่ย
ขับมาชนเขา เอง นั่นแหละครับเขาไม่ได้หันออกมาไม่ได้ปาดหน้าไม่ได้อะไรเลยครับ
แล้วคลิปแรกคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์คนชน เล่าให้ฟังด้วยบอกว่า ครับ
สะกิดเพื่อนบอกมอสมอสแท็กซี่แท็กซี่
แต่เพื่อนคันหน้าที่เป็นคนขี่ไม่หยุด
ก็ส่วนไอ้ดำมันมาจากไหนพอมาถึงก็กลาง
โอ้โหทำตัวต่อยนู่นต่อยนี่ถีบรถ
เนี่ยรถแท็กถอยมาดูด้วยเขาตามที่เขาบอก
คุณมิ้นรู้ไหมตำรวจยืนอยู่ด้วยนะ
ต่อหน้าตำรวจด้วยนะ ตำรวจจราจรมาหนึ่งนายคุณชูวิทย์

แล้วทำไมผู้การที่สมุทรปาการไปบอกอย่างนี้
บอกว่าจะให้อภัยเด็กมันอายุยังน้อยยี่สิบ
เขาบอกว่าคนไทยเหมือนกัน
เขาสำนึกผิดแล้วเขาขอโทษแล้ว
เราควรจะให้โอกาสกันให้โอกาสได้ไหม

ตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานส่งให้ศาลครับ
สารเป็นผู้ท่านผู้เป็นผู้พิจารณาวินิจฉัย
ว่าจะให้โอกาสว่าจะลงโทษ

ตำรวจไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปออกตัวแทน
เอ้าแล้วถ้าเกิดไอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ที่น้องเขาโดนหน้าตาบวมปูดเนี่ย

คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องว่าแบบให้โอกาสไม่ให้โอกาส

แล้วมันคือการเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ก็โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย

อันตรายต่อจิตใจและร่างกาย
อันนี้มีโทษเป็นคดีอาญา

หลังสุดเนี่ยก็คงจะต้องไปขอ สารประกันตัว

ก็คุมตัวในธนากรพิรมอายุ๒๓
คือเจ้าตัวดำอะไรดำดงผ้าถุงนี่แหละไปขออำนาจศาลตลิ่งชัน
เพื่อทำการฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวัน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาถึงหนึ่งมกราไปฉลองปีใหม่ในคุก

และไอ้ที่มันรักเพื่อนมากไปติดคุกใน
เพราะเพื่อนเนี่ยนะครับเพื่อนไม่ได้ไปเยี่ยมนะ

คือช่วยเพื่อนนะครับออกตัวรับแทนเพื่อนและไปติดคุกแทนเพื่อน
ปรากฏว่าพอติดคุกวันแรกเพื่อนไม่เคยไปเยี่ยมเลย
แถมเอาเมียเพื่อนไปด้วย

คืออย่างนี้ครับแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะครับ
ทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์เพราะทุบรถแท็กซี่

ซึ่งวันนี้ฝ่ายผู้เสียหายพร้อมเครือญาติเพื่อนได้เดินทางไปสารจังหวัดตลิ่งชัน
เพื่อยื่นคำร้องต่อสารขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากพฤติกรรมของผู้ต้องหาอุกอาจ
พร้อมกันนี้ได้ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนได้ยื่นคัดค้านการประกันตัว
ขณะนี้ญาติของผู้ต้องหาวันนี้เดินทางมาสารตลิ่งชันด้วยเช่นกัน
และยื่นคำร้องหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
คือเรื่องนี้นะถ้าเป็นเรื่องโดยทั่วไปก็คงจะ

แต่ปรากฏว่าสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทำร้ายผู้อื่นในที่สาธารณะ

พฤติกรรมอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ในชั้นนี้ไม่อนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชธรรมได้นำตัว
นายธนากรและนายธวุฒิไปคุมขังที่เรือนจำต่อไป

โอ้โหไปร้องอยู่ในคุกแล้วครับปีใหม่ฉลองในคุกนี่มันช่างดียังไงอย่างนี้
ก็สมควรแล้วล่ะครับไม่ควรให้ประกันตัวหรอกครับ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์จริงทั้งสองเรื่องเลยนะคะ
การบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่รู้
อารมณ์ชั่ววูบใช้ไม่ได้นะคะ นี่เห็นกันชัดๆแล้ว

เพราะฉะนั้นลูกหลานนะใครดูไว้นะ
ไม่ใช่ว่าอารมณ์ร้อนแล้วมันจะเท่นะคะ